พาผู้โชคดีของเราไปมูเตลูไกลถึงสปลาวค่ะ
บันเทิงไทยรัฐของเราไม่รอช้าส่งพี่แจ๊กกะรีนไปด้วย
เก็บภาพบรรยากาศความสนุกความปังมาฝากคุณผู้ชม
เริ่มกันที่แรกพระธาตุหลวงเวียงจันทร์และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ปังแค่ไหนตามพี่แจ๊กกะรีนไปเลยค่ะ
ที่สปลาวกับช่วงเกะกะกองไทย

ชาพาพาไปมูทูเวียงจันทร์นะคะ
เริ่มแล้วจ้ะรับรองว่าปังแน่นอน
นี่เขามีเรื่องเล่านะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามพี่มดดำมาดีกว่า
ดดำคะที่แรกยังไงคะที่นี่ความ
เมื่อก่อนอ้ำอธิชาติพามดดำมาเว้ย

ปรากฏว่าตรงข้างนอกอะ

มาร์คเวลาเรามาถึงลาวว่ามาถึงแล้วนะ
ค่ะอย่างที่เราบอกนะคะที่อยู่ตอนพระธาตุเวียงจันทร์นี่คือบ่อบ่อน้ำ
เมื่อก่อนตรงนี้เป็นหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เชื่อว่าจะเห็นมีปรากฏการณ์ต่างหรือบางปีเนี่ย
ก็มีบ้างไฟพญานาคหรือเป็นลูกไฟขึ้น มาก็จะขอแบบเฮ้ย ให้ทำอะไรให้สำเร็จ จากตรงนี้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับผู้โชคดีนะคะ บอกเลยว่ายากมาก
บอกว่าขอให้ลูกได้เป็นผู้โชคดีในคลิปคชาพาไปหมู่
ค่ะ ถ้าลูกมีบุญก็ลูกก็จะนำท่านมาไหว้ที่นี่ด้วยค่ะ

เพราะว่าที่บ้านที่บ้านแฟนก็แฟนก็บูชาอยู่แล้วหลายอย่าง
รวมถึงรวมถึงพ่อปู่คำชโนธด้วย